หมอไก่อ้างอิงตามธาตุของคนทั้งสิบสองราศีค่ะ
กลุ่มราศีแรกคือกลุ่มราศีคนธาตุไฟค่ะ
ได้แก่ชาวราศีเมษสิงศ์และธนูค่ะ
เป็นคนที่ทันคนแล้วก็เป็นคนที่มีเป้าหมาย

ในวันพระใหญ่นี้หมอไก่ขอแนะนำให้คนธาตุไฟค่ะ
หาโอกาสในการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียง

ถ้าถวายหลอดไฟหมอไก่ขอแนะนำให้คุณถวายเป็นจำนวนขี้นะคะ
เพราะว่าเลขขี้จะหมายถึงความเจริญก้าวหน้านะคะ
หรือว่าในเรื่องของการทำบุญช่วยเหลือผู้พิการ
โดยเฉพาะผู้พิการทางสายตาค่ะ
เพราะว่าอนิสงฆ์จะส่งผลทำให้หน้าที่การงานของคุณ
จะเดินก้าวหน้าได้เร็วมากขึ้นค่ะ
ต่อมาคือกลุ่มราศีคนธาตุดินนะคะ
และชาวราศีมังกรค่ะ
พื้นฐานดวงของคนธาตุดินถือว่าเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะ
สามารถรอคอยอะไรได้นานนานค่ะ

เพื่อให้โอกาสดีเข้ามาในชีวิตค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คนธาตุดินทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งปลูกสร้างค่ะ
เช่นในเรื่องของการถวายกระเบื้องมุงหลังคาวัด
การบริจาคเงินเพื่อสร้างวัดโบสถ์โรงเรียนโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าอนิสงฆ์ค่ะจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณ
เจริญก้าวหน้ามั่นคงมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ
กลุ่มราศีต่อมาคือกลุ่มคนธาตุลมนะคะ
ได้แก่ชาวราศีเมถุน ตุลและชาวราศีกุมค่ะ
พื้นฐานดวงชะตาของคนธาตุลมนะคะ
เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้รู้ในทุกเรื่องค่ะ
และเป็นคนที่รักอิสระนะคะ
ไม่ชอบในเรื่องของกฎเกณฑ์หรือว่าในเรื่องของการโดนบังคับค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คนธาตุลมค่ะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะคะ
เช่นการบริจาคทุนการศึกษาการบริจาคหนังสือ
หรือว่าการบริจาคอุปกรณ์การเรียนการสอนก็ได้ค่ะ

หมอไก่ขอแนะนำให้กลุ่มคนธาตุลมค่ะ
ไปฟังเทศฟังธรรมในวันพระใหญ่นี้นะคะ
เพราะว่าอนิสงฆ์ค่ะจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณ
เจริญก้าวหน้าได้พบกับสิ่งดีในชีวิตค่ะ
ต่อมาคือกลุ่มคนธาตุน้ำนะคะ
ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกและชาวราศรีมีนค่ะ
พื้นฐานดวงชะตาของคนธาตุน้ำนะคะ
คุณเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีค่ะ
สามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ
คุณเป็นคนที่มีความระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมากค่ะ

หมอไก่ขอแนะนำให้คนธาตุน้ำทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารค่ะ
เช่นการตักบาทการถวายพระทหารเพลนะคะ
ถ้ายิ่งมีโอกาสได้ทำในวันพระใหญ่ด้วยก็จะยิ่งดีมากค่ะ
เพราะว่าอนิสงส์จะส่งผลทำให้ดวงเปิดค่ะ

ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังได้ง่ายขึ้นค่ะ
หมอไก่ขออนุโมทนาบุญกับทั้งสิบสองราศีล่วงหน้าเลยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะ เคล็ดลับความปังฉบับหมอไก่ก็ปรับใช้กันดูได้จ้า ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว เดี๋ยว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและ
สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง